ได้นำเสนอการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย
กีฬามหาชนอันดับหนึ่งของคนไทย

เหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย

เติมเต็มอรรถรสในการเชียร์

ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนฟุตบอลชาวไทยเป็นอย่างดี
การันตีได้ถึงคุณภาพการถ่ายทอดสด

และได้ปลุกกระแสฟุตบอลไทย fever
ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
และนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ไทยรัฐทีวีร่วมกับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
จับมือกันเพื่อถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย สู่สายตาแฟนบอลทั่วประเทศ
ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเต็ม ทุกชุด ทุกรุ่น
เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบห้า

รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ความมันบนสังเวียนผืนหญ้าที่แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลไทยห้ามพลาด
เราจะเดินเคียงข้างนักกีฬาไทยไปด้วยกัน
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ที่สุดคุณภาพถ่ายทอดสดกีฬาไทย